มาดูเรื่องของการเดินทาง
ความพร้อมทั้งสถานีขนส่งต่าง
แล้วก็เส้นทางต่างเหนืออีสานใต้เป็นอย่างไร
เราสำรวจตรวจสอบกันเลยดีกว่าฮะ
ไปดูเรื่องของสถานีขนส่งกันก่อน

แล้วก็รถราก็เตรียมความพร้อม
ในการที่ให้ประชาชนขึ้นรถเดินทางกัน
ส่วนประชาชนก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ไปดูที่เชียงไฮกันก่อนนะเจ้า
เจียงไฮสถานีขนส่งผู้โดยสารเจียงไฮ
มีประชาชนทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ขนส่งร่วมกับโรงเรียนอาชีวะ

เพื่อให้บริการซ่อมรถเบื้องต้นฟรี
ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงไฮ
ก็ยังเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกราน
คาดว่าจะเพิ่มมากกว่า๑หมื่นคน
จากเดิมวันละ แปดพัน คนด้วย
การต้อนรับเขาก็มีสีสันนะฮะ
แล้วก็ทำให้คนที่เดินทางมารู้สึกสุขใจนะ

แล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็ประทับใจกันด้วยนะครับ
มีผู้ใช้บริการที่นี่มากขึ้นนะครับ
ขณะที่การใช้เส้นทางถนนลดลงตามลำดับการมาเชียงรายเนี่ยนะนะครับ
อาจจะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลหน่อยนะคะก็นั่งเครื่องบินก็สะดวกดีเนาะ ส่วนที่ระยองค่ะกำลังเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศุลกาก ครับ
กรตำรวจภูทรบ้านฉางสารวัตรทหารและสุนัขตำรวจ

เพื่อดูแลความสะดวกให้กับประชาชนช่วงสงกราน
จุดนี้ก็คือบริเวณท่าอากาศยานนานาชาติอุตภัวค่ะ
ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย

และทั้งประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ที่เดินทางมาร่วมเล่นสงกรานอย่างเต็มที่
ปัจจุบันนะคะที่อุตภัวมีคนมาใช้บริการสนามบินแห่งนี้มากถึง

แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตกันอันใกล้นี้ด้วยนะคะ
เพราะว่ามีเส้นทางที่เป็นการเพิ่มมา

บางทีจะได้ไม่ต้องมาลงกรุงเทพไงคะ
พุ่งไปเล่นน้ำทะเลที่อุตภัวเลย
เพราะว่าอาจจะลดราการจราจรติดขัดหน่อยโดยรอบ
เพราะว่าเขากำลังปรับปรุงกำลังพัฒนาถนนด้วย
ในการเข้าอุตภัวรองรับเป็นสนามบินนานาชาติเนี่ยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของผู้ใช้แรงงาน
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีบ้านสสองของผม
ปลายทางแห่งนี้เป็นปลายทางของเส้นทางใหญ่เนาะ

เมื่อวานมีผู้ใช้บริการมากกว่าปกติฮะ
ส่วนหนึ่งเป็นแรงงานชาวไทยที่ไปทำงานต่างจังหวัด
มาทำงานกรุงเทพและเดินทางกลับภูมิลำเนา

อกจากนี้ก็ยังมีแรงงานต่างด้าวที่เป็นชาวลาวนะฮะ
ซึ่งได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัว
โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมการเดินทางเข้าออกราชนาจักร
จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ
ก็ได้เดินทางไปต่อรถโดยสารระหว่างประเทศ
เพื่อเดินทางกลับประเทศด้วยเช่นกันครับ

ขนส่งที่อุบลราชธานีแน่นขนาดกว่าทุกปีครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เข้มงวดตรวจความพร้อม
ของรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถก่อนจะออกเดินทาง
โดยพนักงานขับรถทุกคนต้องไม่มีสารเสพติดในร่างกาย

หากพบเปลี่ยนตัวทันทีนะครับแล้วก็ถูกสั่งพักใบอนุญาต
ห้ามทำหน้าที่เป็นเวลา สามสิบ วันด้วยกันครับ

ที่ขอนแก่นนะคะประชาชนเยอะเหมือนกันไม่ต่างจากที่อุบลเลยค่ะ
เขาเอาสัมภาระมารอขึ้นรถโดยสาร
เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาไปฉลองสงกราน
ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะเลือกเดินทางช่วงกลางคืน
เพราะว่ามองว่าการเดินทางในช่วงกลางคืน
จะลดปัญหาความแออัดของรถบนท้องถนน
แล้วก็คาดว่าจะมีคนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
เมษายนนี้และจะเดินทางตลอดทั้งคืนด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้โดยสารเดินทางต่อเนื่อง
ยังไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างเลยนะคะที่บขศขอนแก่น
ขณะที่พ่อเมืองขอนแก่นก็คือผู้ว่าราชการนะครับผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูล
เมื่อวานนี้ก็นำคณะลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยดูแลประชาชน
ภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารครับแล้วก็กำชับให้ผู้ประกอบการ
ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบเพื่อให้บริการประชาชน
อย่างเต็มที่ให้สุขใจอุ่นใจ
ในการเดินทางให้ปลอดภัยในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ